นี้ค่ะขอกำลังใจเยอะๆเลยให้กับครูชลธีทานทองนะเพราะเมื่อวานนี้ภรรยาครูปุ้มได้ออกมาแจ้งข่าวว่าครูชลธีเนี่ยหยุดหายใจค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ครูชลธีเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นครูปุ้มภรรยาได้โพสต์อัปเดตซึ่งทำเอาหลายคนตกใจเลยเพราะครูปุ้มเนี่ยได้โพสต์บอกว่าครูชลธีหัวใจหยุดเต้นแพทย์กำลังช่วยกันปั๊มหัวใจก่อนที่ต่อมา
ว่าครูชนละทีหัวใจกลับมาเต้นแล้ว ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสอัปเดตกับครูปุ้มอีกครั้งนะคะซึ่งครูปุ้มเองบอกทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าตอนนี้ครูชลธียังไม่รู้สึกตัวซึ่งตอนนี้นะคะครูชลธีอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกับคุณหมอ